เมื่อวานยังคุยกันอยู่เรื่องของสสวันอยู่บำรุง
ออกมาพูดถึงเรื่องของบทบาทของสสเต้มงคลกิจ
คือมันทำเกินบทบาทหน้าที่ของสอสอหรือเปล่า
โดยเฉพาะเรื่องการไปเชื่อบังแจ๊กเรื่องผ้าผูกเอวสีขาว
ยังคุยกับคุณเขมสอนอยู่ว่านี่สสวันเนี่ย ท่านสสท่านดูไทยรัฐนิวโชว์ตลอดนะ ค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานพอเราถามสสเต้ว่าเอาเห็นคุณวันเขาไลฟ์หรือยังสสเต้ว่ายังไง
สสเต้บอกขอเตือนครั้งที่หนึ่งนะไม่ให้คุณวันเนี่ยมาพาดพิงถึงอีก
ถามกลับด้วยบอกว่างงานเหรอโอ้โหท่านผู้ชมฮะนี่ฮะ คือคุณวันนี่โพสต์เลย
โพสต์เลยวันนี้บอกมีเตือนครั้งที่หนึ่งด้วยนี่ผมต้องกลัวใช่ไหม
วันนี้คุณวันอยู่บำรุง ก็เนี่ยฮะโพสต์ ภาพ

เขาได้พูดเอาไว้ผ่านทางไทยรัฐนิวโชว์
ครับ คุณวันบอกว่า คือ นี่ เมื่อวานที่เรา บอกอยู่เฉยๆนิ่งๆเพราะ
สิ่งที่ทำเนี่ยไม่ใช่หน้าที่สอสอดูไม่มีสาระเลยคุณ
มงคลกิจก็ตอบกลับเอาไว้นะครับสสมงคลกิจเนี่ย หรือว่าสสเต้เนี่ย
นะครับทุกผู้ชมครับ บอกว่าถึงเป็นสสปัดเศษเนี่ย ก็กล้าไปอวด
ประชาชนได้นะ แล้วก็ไปอ้างว่าดีกว่าสอสอที่ไม่ได้มาด้วยคะแนน
สุทธิ์แล้วก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าเรื่องคดีของคุณแตงโม
ต่อไป แล้วถ้าคุณวันต้องการให้หยุด หรือต้องการอะไรเนี่ย ก็ขอ
ให้มาพูดตรงตรงกับตัวเขาได้เลยอ่านี่วันนี้ที่เราถามไปเพิ่ม

เป็นสสปฏิเสธก็ยังภูมิใจเพราะไม่ได้ซื้อเสียงมา ไปอวดใคร
ได้ อวดประชาชนบ้าง เพราะประชาชนเลือกเรามาโดยที่เขาศรัทธา
จากนโยบาย ดีกว่าสสบางคน ที่ไม่มีคะแนนบริสุทธิ์
เลือกเลย มีแต่คะแนนที่ซื้อมา ค่ะ
อืม
ได้อะไรจากผมต้องการอะไร

หยุดเพราะอะไร อ่า
ที่เขาพูดมาอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะไปเห็นโพสต์ที่คุณ
วันวันนี้โพสต์บอกก็แค่สอสอปฏิเสธไม่มีเกียรติพอ
แล้วจะรอดูความเลอะเทอะไร้สาระอย่างขบขันต่อไป
นี่ฮะที่คุณได้โพสต์เอาไว้นะครับ
ในวันนี้หลังจากดูไทยรัฐนิวโชว์เมื่อคืน ค่ะ
คือทางสสเต้มงคลกิจเนี่ยนะครับยังบอกถึงเรื่องการเคลื่อนไหว
หรือว่าการตามหาความจริงในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับทุกผู้ชมครับบอกว่าจะเดินหน้าต่อนะ

คดีคุณแตงโมด้วยนะฮะสสเต้บอกว่าตอนนี้ขอรอฟัง
การแถลงปิดคดีของแตงโมก่อนคาดว่าน่าจะหลังจากที่มีการสอบ
พยานปากสุดท้ายยี่สิบสองเมษายนซึ่งหลังจากตำรวจแถลงแล้วเนี่ย
สรุปคดีเสร็จแล้วเดี๋ยวจะดูว่าประชาชนยังสงสัย
หรือคาใจในผลการสรุปคดีของตำรวจหรือไม่
ถ้ามีข้อสงสัยอะไร ก็คงต้องไปยื่นหนังสือให้นายกตรวจสอบ ค่ะ
ในฐานะที่ตัวเองเนี่ยเป็นเสมือนร่างทรงของประชาชน
ถ้าประชาชนสงสัยตัวเองก็สงสัย
ส่วนเรื่องการไปยื่นหนังสือให้นายกตรวจสอบคดีคุณแตงโมนะครับ
สสเต้มงคลกิจบอ กว่าจะยื่นเรื่องให้สอบสวนเพิ่มด้วยนะฮะ ถามว่าพี่หวานอยากได้อะไรจากผม อืม
โดย อาจจะให้ชุดเดิมหรืออาจจะเปลี่ยนชุดพนักงานสอบสวนใหม่ด้วย
รวมทั้งจะส่งเรื่องไปยังกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ถ้าเขาทำด้วยตรงไปตรงมาตอบสังคมได้ประชาชนยอมรับผมก็โอเค
แต่ถ้าประชาชนไม่ยอมรับประชาชนก็บอกว่า เออมีวิธีอื่นไหมที่จะทำให้ดีกว่านี้
ไปสอบเพิ่มโดยใช้ชุดเดิม สอง ถ้าชุดเดิมทำไม่ไหวเหนื่อยล้า สี่สิบ
วรแล้วก็เปลี่ยนชุดมาตอบสังคมได้ทุกข้อ
ไม่มีข้อสงสัยโดยที่แบบโดยส่วนใหญ่เขาโอเคอะ สมมติถ้าโลกโซเชียลบอกว่าโอเคชุดพนักงานสอบสวนนี่โอเคทำงานได้ดี ผมก็ไม่มีข้อสงสัย อืมคือ

เพิ่มเติมก็บอกมาได้นะฮะจะได้ชี้แจงกันไปว่าเออตกลงเรื่องไหนเป็นยังไงนะฮะ ท่านสสวันก็ถ่ายคลิปอะไร
ให้เราออกอากาศให้เรายินดีนะคะจะได้แบบบาลานซ์
ปกติจะติดตามไลฟ์ของคุณวันเขาอยู่ตลอดนี่นะฮะ ครับ อืม คุณผู้ชม